ร้องได้ให้ล้าน

หรือฉันต้องรอให้ชิน

รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ
แล้วนะครับโดยน้องโบเป็นผู้ร้องมันเป็นไง
ทำไมนิ่งไปเลยอะ ไม่ทราบค่ะบอกความรู้สึกไม่ถูก บอกความรู้สึกไม่ถูก
มันตื่นเต้นปนความกลัวด้วยใช่ไหม ค่ะ กับตอนออกไปบรรยายทำอะไรอย่างนี้ตื่นเต้นเท่านี้ไหม ไม่ค่ะบรรยายทำไม่ค่อยตื่นเต้น เหรอ ชิวๆเลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวมาปลดล็อกความตื่นเต้นกันก่อนจากการฟังคำเฉลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะ ชิวเลย ค่ะ ครับ
ร้องจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่
นะครับที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณผู้ชมครับน้องโบร้องได้
ร้องผิดครับ เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
ทน้องโบร้อง ร้องได้ครับ
ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะสี่หมื่น
ผีเสื้อใจร้ายกับ
ดอกไม้ใจอ่อนเอิ้นขวัญวรรณญานะครับ

ดีใจมากทำไมเพลงนี้มันกดดันเหลือเกินครั้งที่แล้ว

ครั้งนี้รู้สึกโบกดดันมากเลยทำไมอะลูก
ไม่ค่อยได้ฟังค่ะฟังสองสามครั้ง นี่ฟังสอง

สมองดีพี่เป๊กขอย้อนคำถามนิดนึงโบ
เห็นบอกที่ไม่ได้ไปญี่ปุ่นที่พลาดไปญี่ปุ่นแล้วต้องการจะมาที่นี่เพราะว่าอะไร?
อยากเอาตังค์ไปใช้หนี้ให้แม่ค่ะ

ถ้าสมมุติว่ามาที่นี่มาร้องได้ให้ล้านแล้ว

แม่ก็มีเงินใช้หนี้แล้วก็มีเงินเก็บ
ถ้าสมมุติโอกาสที่ครูบอกโบ มีโอกาสมาอีกแล้วนะจะได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
มันจะทำให้เรามีโอกาสได้ไปสูงขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่า

ถ้าโบทำตรงนี้ได้สำเร็จก็ไปได้สบายใจขึ้นโดยที่ไม่ต้องห่วงแม่มาก

ก็ลุกมา ซักผ้าหุงข้าวค่ะ

มีค่ะ ก็ หือ
มีตอนนั้นค่ะก็ หนูทำงานได้ใช่ไหมคะได้สามร้อยกว่าบาทก็ให้แม่ร้อยกว่าก็เก็บไว้สองร้อยค่ะอยากได้นาฬิกาใหม่
แต่ทีนี้ก็เห็นแม่แบบตังค์แม่ออกแม่จะไปฉีดยาแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้

มาก็หนูไม่เห็นแม่ไปฉีดยาก็เลยถามแม่ว่า
แม่คือบ่เห็นแม่ไปฉีดยาล่ะ

ทีนี้เพื่อนที่ทำงานเขาก็บอกว่า
เงินสองร้อยของลูกยังสิเอาของลูกไปอยู่เนาะ

เอาเถอะแม่แม่ก็ค่อยไปหาเติม
เอาหนูมีแค่สองร้อยหนูก็ให้แม่

ลูกมีอยู่แค่นั้นยังจะเอาของลูกอีก

ให้แม่ค่ะแม่ไม่เอาก็จับใส่มือแม่
และตอนนี้โบมีนาฬิกาใหม่หรือยัง

อยากได้นาฬิกาสีดำค่ะ

ก็มันจะเป็นเข็มนาฬิกาเดิน

พี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด อืม

คุณแม่ย้อนไปนะวันนั้นบรรยากาศ
คุณแม่รู้ไหมว่าเขาจะเอาตังค์ไปซื้ออะไร

แล้ววันที่เขาเอากำตังค์สองร้อยที่เขาเก็บไว้

ปกติแม่จะไม่ค่อยเอาของเขาหรอก

ไม่ต้องมาให้แม่หรอกแม่หาได้

แม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโบอยากได้นาฬิกา

ไม่เคยบอก ครับไม่เคยบอก ณวันนี้คุณแม่ได้ยินแล้วว่าเขาอยากได้
เขาก็เสียสละให้คุณแม่ว่าเป็นห่วงแม่เหลือเกิน

แม่ผลักมือลูกว่าไม่เอาโบ

นี่คือโบค่ะ
ทำไมเป็นคนดีอย่างนี้อะโบ

ขอจับแก้มทีนึงนี่แน่

ตอนนี้ก็มาถึงเพลงที่สี่กันแล้วครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

สำหรับคนที่โตขึ้นอยากมีอาชีพเป็นนักร้อง เพลงนี้เนี่ย สบาย

เคยร้องนานหรือยัง ไม่นาน ค่ะไม่นานค่ะ

ตอนนี้มีอยู่แล้วนะสี่หมื่นนะคุณแม่ถ้าร้องได้สำเร็จ
จากแม่จะมีเงินใช้หนี้แล้วเราจะมีเงินเก็บอีกสองหมื่นบาท
นะแม่นะค่ะแม่ให้กำลังใจโบหน่อยค่ะ
เฮ็ดให้ได้เด้อโบ
ถ้าร้องได้แม่จะซื้อนาฬิกาให้โบไหม

เอาล่ะ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ตอนนี้มีอยู่แล้วสี่หมื่นบาทหยุดก็ได้ครับหยุดรับสี่หมื่นเลย
แต่ถ้าอยากไปให้ถึงแสนก็สู้ต่อแต่ถ้าร้องผิดสี่หมื่นเหลือสองหมื่นและยุติการแข่งขันนะครับ
ฟังอินโทรเพลงที่สี่ไปแล้วนะครับโบจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ
สำหรับเพลงนี้ล่ะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปลองตามมัว ไปคว้ามามัว
ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝ
น้องบ้างนะอย่าให้คอยเกอร์นะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต